เอาคุณผู้ชมช่วงนี้มีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของวงการสงฆ์ออกมาเยอะ
ทำนองว่าเหมาะไหมควร หรือเปล่าก่อนหน้านี้ก็พระเล่นฟิตเนสครับ
อืม อ่า แล้วก็เป็นพระเตะบอลใช่ไหมคะ
ล่าสุดเขาบอกว่าพระขึ้นรถเก๋งบินทบาทเหมาะหรือเปล่าค่ะ
เอาต้องถามคุณผู้ชมถามคุณภาคภูมิแหละว่าเห็นแล้วรู้สึกยังไง
เป็นคำถามที่เจ้าของคลิปนี้ค่ะเขาถ่ายไว้แล้วเอามาโพสต์เขียนแคปชั่นบอกว่า
ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีพระรูปหนึ่งเห็นไหมคะเดินถือบาทอยู่อุ้มบาทอยู่

ลักษณะเหมือนกำลังจะกลับเข้าวัดค่ะ
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยภาพที่เราเห็นชินตาคือ
พระเดินอุ้มบาทแล้วก็มีเด็กวัดเดินถือของตามหลังใช่ไหม

แต่ในคลิปนี้เนี่ยเด็กวัดเดินขึ้นรถก่อนนั่งข้างหน้า
แล้วพระก็เดินมาเปิดประตูขึ้นไปนั่งตามแล้วรถก็ขับออกไป
ชาวเน็ตเขาก็พูดกันเยอะค่ะว่าพระท่านน่าจะเพิ่งรับบาทเสร็จหรือเปล่า
ก็กำลังจะกลับวัด แต่ก็อีกอะค่ะ คนถามว่า กลับวัดแบบนี้เหมาะสมไหม

คือผมว่ามันต้องไปดูให้ชัดก่อนว่า เขาไปไหนอะไรยังไงต่อ
หรือเป็นพระจากวัดที่ไหนคือถามว่าเคยเห็นพระนั่งรถเวลามา รับบาทบิณฑบาตไหม
ก็มีนะบางที เด็กวัดซาเล้งตามรถสำล้อรถตุ๊กตามก็มี
ตรงนี้ก็ต้องไปดูว่าท่านอาจจะมาจากวัดแล้วจะไปไหนหรือว่าจำเป็นขาเจ็บแข้งเจ็บ
แต่มารับบาทหรืออะไรยังไงแต่ปกติแล้วเนี่ยพระเขาจะแบ่งสายกันเดิน
ในระแวกของของวัด เพื่อจะให้ถึงชาวบ้านตามหมู่บ้านต่าง
ในการรับบาทเป็น แต่ตรงนี้ต้องไปดูให้แน่ก่อนว่าเขาเขานั่งรถมาคืออะไรยังไงนะฮะ จะได้ทั่วถึง